หลังของผมให้สามล้านตามหานักธุรกิจชาวเยอรมัน
คือนักธุรกิจคนนี้ ออกไปคุยกับนายหน้า ค่ะ
เรื่องการจะซื้อขายที่ดินที่เกาะสมุย
โอ้โหเขาบอกเป็นหลายร้อยล้านนะครับมูลค่า
ปรากฏว่าถ้านับเนี่ย
วันนี้เข้าสู่วันที่ห้าแล้วที่ท่านนี้หายตัวไป
นักธุรกิจชาวเยอรมันภรรยาชาวไทยของท่านบอกว่า
ถ้าเจอเอาไปสามล้านบาทเลย นะครับ

ผู้สูญหายผู้สูญหายคนนี้คือใน
อายุหกสิบสองปีเป็นชาวเยอรมนีนะครับ
หายจากบ้านพักในตะบนหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีครับ
ทะเบียนนะยหญิงสศาลา

ใครเห็นบ้างเป็นเบนส์สปอร์ตใช่ไหมดอม

เมื่อวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมา

นางสาวพิรยาหรือว่าปาร์ตี้อายุยี่สิบสี่คนนี้แหละ

สามีเนี่ยเป็นนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์

สามีออกไปคุยงานกับในหน้าชาวต่างชาติ
ซึ่งไม่รู้จักนะไม่ใช่ไม่รู้จักสิรู้จักกันได้ไหม
ซึ่งรู้จักกันได้ไม่นานเกี่ยวกับการซื้อขายที่ดิน
บนเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีมูลค่าหลายร้อยล้านบาทคุณผู้ชม
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่า สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีวันที่สี่กรกฎาคมคุณผู้ชม
ฮันเนี่ยไปคุยธุระที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในซอยทุ่งกลมตานหมันนะครับ
จากนั้นเนี่ยก็เข้าไปนั่งคุยกับผู้ชายสวมเสื้อสีดำรูปร่างทุ่มหน่อย
นี่คนนี้นะครับด้วยท่าทีสบายที่โต๊ะหน้าร้านคือ
คุณผู้ชมครับ ในกล้องวงจรปิดเวลามันไม่ตรงนะ
ฮันเนี่ยก็สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสดีนั่งคุยกันแป๊บเดียวทั้งคู่ก็ย้ายเข้าไปนั่งในร้านครับ
ผ่านไปครึ่งชั่วโมง สิบสองนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนายฮันต์กลับออกมาขึ้นรถแล้วขับรถผ่านแยก
ชัยพฤกษ์สุขุมวิทย์มุ่งหน้าลงชายหาดจอมเทียนนะครับ
คุณปาร์ตี้ภรรยาของในฮันต์เนี่ยเล่าอีกว่า
ปกติสามีจะเป็นคนตรงต่อเวลาไม่เคยหายออกจากบ้านไปนานนะครับ
ทำให้ครอบครัวมั่นใจว่าการหายไปของสามีนั้นเป็นเรื่องผิดปกติ
ผิดปกติเกรงว่าสามีจะได้รับอันตราย

แต่ถ้าเจอตัวคุณฮันด้วยเอาไปสามล้านบาทครับ
ที่สี่ สี่กรกฎา
ประมาณช่วงที่แกเลี้ยวรถไปทางชัยพฤกษ์
เป็นคนที่ตรงเวลามากถ้านัดบ่ายโมงแกจะไปบ่ายโมง
แล้วถ้าไม่ไปหรือว่ายังไงแกจะรีบโทรบอกหรือว่าช้า
แค่แบบนิดนึงแกจะโทรบอกทันที
พยายามโทรพยายามอะไรก็โทรไม่ติด
แล้ว ประมาณหกโมงหนูก็เลยกลับบ้านมาก่อน
เลยบอกว่ากลับบ้านพอหนึ่งทุ่มก็เลยได้รับข้อความอีกว่า
กำลังประชุมกับลูกค้าคนสำคัญอยู่อะไรอย่างนี้
จะเซ็นสัญญาที่จะซื้อที่ดินที่สมุยอะไรอย่างเงี้ย

ถ้าที่สมุยก็หลากหลายหลายล้าน แล้วก็ที่นี่ก็ประมาณหลายสิบล้าน
ใครมีกล้องแถวเขาตะโลนะวันที่สี่ช่วงเวลาประมาณเที่ยงขึ้นไปอะค่ะ
หรือว่า สิบเอ็ดโมงครึ่งขึ้นไปเลย
ถ้าเห็นรถเบนท์หรือว่ารถคันไหนที่มีกล้อง
ช่วยส่งมาให้หน่อยได้ไหมคะแถวแถวนั้น
ส่วนแนว ทางการ สืบสวนของ ตำรวจนี่ตำรวจ สภ. วัน ที่สี่นะคะเรานัด เจอ กันเพราะว่า เขาบอกว่าวันที่สี่จะมีลูกค้าหนองปลือเดี๋ยวเขาจะเชิญตัวในหน้าคนที่นั่ง คุยนะ
เป็นคนสุดท้ายเนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้นี่ที่จับมือเนี่ยนะครับ
มาคุยหน่อยสิมาสอบปากคำหน่อยสิ

ขณะนี้ยังไม่สามารถสรุปได้นะครับว่าในฮันเนี่ยหายตัวไปเพราะสาเหตุใดครับ
ก็ขอให้เจอตัวโดยเร็วนะคะคุณผู้ชมส่วน